ตำรวจยังคงพยายามคลี่คลายคดีศพชายชาวต่างชาติที่ถูกหั่นแยกชิ้นส่วน
แล้วก็นำไปซุกซ่อนไว้ในตู้แช่ขนาดใหญ่นะครับ
แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือการพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคล
ว่าเป็นบุคคลเดียวกับที่นายปีเตอร์

เคยนำไปติดต่อขอเผาศพที่วัดแห่งหนึ่ง

ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ

ที่ชุดสืบสวนคลี่คลายคดีซ่อนเร้นอำพรางศพชายชาวต่างชาติ
ภายในซอยสุขุมวิทห้าสิบหกยังคงทำงานอย่างหนัก
เพื่อหาคำตอบของจุดเริ่มต้น
ศพที่ถูกหั่นออกเป็นสองท่อนเป็นใคร

ที่ถูกจับกลุ่มในคดีปลอมหนังสือเดินทาง
เพราะจากการสอบสวนนายปีเตอร์แอนดูโครเตอร์

ไม่รู้เห็นว่าตู้แช่ขนาดใหญ่หลังนี้
และศพนิรนามเป็นใคร
ประกอบความผิดจากการสืบสวนก็คือเรื่องของหนังสือเดินทางปลอมถูกไหมครับ อันนั้นคือเริ่มต้น แล้วเรามาเจอศพ เพราะนั้นอันเนี้ยมันก็เป็นจุดที่เราจะต้องเดินขยายต่อไป การสืบสวนทำให้ตำรวจพบข้อมูลสำคัญ
ที่นายปีเตอร์เคยนำศพชายชาวต่างชาติ
เผาที่วัดแห่งหนึ่งย่านห้วยขวาง

กลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมา

เป็นศพที่ถูกพบในตู้แช่แข็งหรือไม่

ที่อุกอาจใช้อาคารพาณิชย์กลางกรุง
เป็นฐานผลิตพาสปอร์ตปลอมมากว่า แปด ปี
บ้านเช่าหลังหนึ่งภายในซอยเอกมัยสิบสอง
ถูกระบุว่าเป็นฐานการผลิตพาสปอร์ตปลอม
ของขบวนการข้ามชาติกลุ่มนี้

เมื่อประมาณ สามถึงสี่ เดือนที่ผ่านมา
ได้ยินเสียงชายร้องขอความช่วยเหลือกลางดึก
แต่คนในซอยไม่มีใครสงสัย
เพราะบ้านหลังนี้มักมีชายชาวต่างชาติเข้าออก
และมีกิจกรรมเสียงดังอยู่เป็นประจำ

ยืนยันว่าถูกยกไปจากบ้านหลังนี้
เพราะตั้งอยู่ใกล้กับบ้านของเธอ
ก็แบบร้องแบบว่าร้องมากร้องจนสุดเสียงอะแบบ สุดเสียงอะนะ เสียงที่ได้ยินเนี่ยเป็นผู้หญิงผู้ชาย เป็นผู้ชายร้องประมาณสักกี่เดือนที่ผ่านมา ผู้ชาย ก็ประมาณประมาณนั้น
ศพนิรนามถูกส่งไปยังสถาบันนิติเวชศาสตร์
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติจังหวัดประทุมธานี

เข้าสู่กระบวนการเอ็กซาเรย์สามมิติ
เพื่อตรวจสอบและผ่าชนะสูตรเสมือนจริง
ชิ้นส่วนมนุษย์ดังกล่าวเป็นชายชาวต่างชาติสูงวัย

ในขณะที่ผู้ตายสวมใส่เสื้อผ้าครบทุกชิ้น
ซึ่งศพที่ถูกแช่แข็งและถูกหั่นออกเป็นหลายส่วน
นิติเวชศาสตร์ยอมรับว่า
เป็นอุปสรรคในการตรวจหาเวลาการเสียชีวิตที่แน่นอน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน